ที่ชื่นชอบปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์
มีการคาดการณ์ว่าจะมีปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่น่าสำคัญ
เกิดขึ้นบนท้องฟ้าเมืองไทยของเราเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
เริ่มต้นในเดือนนี้คืนนี้ครับเป็นหนึ่งปรากฏการณ์ที่ทำให้โลกของเรา
เนี่ยนะครับได้เจอกับดาวหางดวงหนึ่งนะครับดาวหางฮัลเล่เมื่อ สามสิบสาม ปีที่แล้วนะครับ
ซึ่งดาวหางดวงนี้ได้ทิ้งเศษซากฝุ่นละอองเอาไว้ในวงโคจร
ตอนนี้ครับโลกของเราเคลื่อนที่มาตัดผ่านฝุ่นละอองที่ถูกทิ้งไว้เมื่อ สามสิบสาม ปีที่แล้ว
เป็นอย่างไรจะเห็นได้อย่างไรเดี๋ยวมาฟังรายละเอียดกันหน่อยนะครับ
ทางศูนย์วิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเนี่ยนะครับก็บอกว่า ในค่ำคืนนี้ครับถ้าหากเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้าเนี่ยนะครับ
ในคืนที่มีดวงจันทร์อาจจะสว่างหน่อยนะครับซึ่งถือว่าเป็นอุปสรรคต่อการมองเห็น
ดังนั้นใครที่จะดูเนี่ยนะครับออกไปนอกเมืองหน่อยอยู่ที่ที่มืดหน่อยนะครับจะสามารถเห็นปรากฏการณ์นี้ได้ชัด
ปรากฏการณ์นี้เนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปเกิดจากการที่โลกเคลื่อนตัวตัดผ่านเส้นทางการโคจรของดาวหางฮัลเล่นะครับที่หลงเหลือเศษฝุ่นละอองเอาไว้เมื่อปี
นะครับใครที่จะดูเนี่ยนะครับมองขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับซึ่งท้องฟ้าที่มองเนี่ยนะครับต้องมีลักษณะปลอดโปร่งนะครับไม่มีเมฆฝนเข้ามาปกคลุม
ซึ่งถ้าหากมองให้มองไปทางทิศตะวันออกปีนี้
ซึ่งก็จะเห็นลักษณะของดาวพุ่งลงมาจากกลุ่มดังกล่าว
แต่ว่าทีนี้เรื่องของฝนครับถือว่าเป็นอุปสรรคสำคัญนะครับ
ต่อการมองเห็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินี้
ซึ่งแน่นอนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็ถือว่าเป็นจุดที่อาจจะต้องระวังหน่อย
เพราะว่าบริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนปกคลุม
อยู่ส่วนพื้นที่อื่นนะครับภาคอีสาน
สังเกตว่าเมฆค่อนข้างโล่งนะครับ

และนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากในวันนี้ในรู้ก่อนร้อนหนาว
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ